มีเหตุเพลิงไหม้ห้องแถวไม้ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
นอกจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้วยังนำมาซึ่งความรันทดใจนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยดับเพลิงคนหนึ่งต้องทำหน้าที่ในการดับเพลิงที่ลุกไหม้บ้านตัวเองด้วย

เพลิงโหมไหม้ห้องแถวไม้เก่าแก่ สิบสอง ห้องในตรอกคับแคบ
ในช่วงเช้าที่ผู้คนอาศัยมากกว่าครึ่งได้ออกไปทำงานแล้ว

และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองจันทบุรี
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่

เมื่อเขาเดินทางถึงพื้นที่เกิดเหตุ

ด้วยหน้าที่จึงละทิ้งไม่ได้
ประกอบกับยังมีผู้ประสบภัยอีกหลายคน

ทำให้ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไป

บ้านหลังที่เคยอยู่กลายเป็นเท่าฐาน
ซึ่งการทำงานดับเพลิงมา สิบเจ็ด ปี

เขาไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
สะเทือนใจที่สุดเป็นคำพูดของลูกชาย
ที่กลับจากเลิกเรียนมาเห็นสภาพบ้าน

ยิ่งทำให้ความรู้สึกของผู้เป็นพ่อนั้น

ทำหน้าที่ผู้นำครอบครัวด้วยความเข้มแข็งต่อไป
โค้งมาจอดไฟหน้าบ้าน บอก บัดดี้บอกหมดแล้วบ้าน ไม่มีอะไรเหลือแล้วเอาเท่าไรได้หมด
ขับรถดับเพลิงครับครับ มาดับ
ช่วยคนอื่นต้องมาดับบ้านตัวเอง
ป๊าบอลหนูร้องไห้จากเลย
เสียใจกันนะครับ หมดแล้วไม่มีอะไรเหลือ
ส่วนภรรยาของนายสรันที่หนีเอาชีวิตรอด
เปลวเพลิงลุกไหม้บ้านเล่าว่าแปดโมงเช้า
ขณะกำลังอาบน้ำได้ยินเสียงผู้คนตะโกนโวยวายผิดสังเกต
จึงรีบออกมาดูปรากฏเปลวเพลิงเริ่มลุกไหม้บ้านข้าง
กำลังโหมมายังบ้านของเธอจึงรีบสวมใส่เสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว
ก่อนหนีไปทางหลังบ้านเนื่องจากหน้าบ้าน
เปลวไฟปิดทางออกจนหมดแล้ว
ซึ่งเธอไม่สามารถนำทรัพย์สินติดตัวออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียว
กระทั่งแมวก็ถูกไฟคลอกตายในเปลวเพลิง เรารู้แน่นอนว่า ไฟขนาดนี้กูไม่รอดแล้ว เพราะว่าไฟกลุ่มใหญ่มากไม่รอดแน่แล้วบ้านเรามันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยอะ มันเป็นไม้ทั้งนั้นน่ะไม่รอดแน่ คนเรียกเข้าไปเจ๊เอาชีวิตไว้ก่อนของยัง
หลังเรื่องราวของนายสลันถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย
ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยต่างเข้ามาให้กำลังใจเขา
ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
ส่วนการช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยเริ่มมีผู้หยิบยื่นเข้ามา
โดยมีหน่วยงานต่างในจังหวัดมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา
รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมามอบให้
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดจากกองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน